ทีนี้ไปดูอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องที่เราคงไม่ได้เห็นกันบ่อยๆอะ
คือรถไฟมารถไฟต้องหยุดให้รถเพราะรถจอดอยู่ตรงเรียบทางรถไฟ
แล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวลองดูคลิปหน่อยดีกว่าแล้วจะแปลกใจจริงค่ะ

ตกลงพ้นไหมน้องขวัญ
พี่อุ๋ยคะตอนแรกอะค่ะมันมีคันหนึ่งพ้นค่ะแต่พอมาตรงเนี้ยในคลิปอะเขาพูดเลยอะว่าไม่พ้น
เจ้าหน้าที่บนรถไฟบอกไม่พ้นแน่ ไม่พ้นแน่

ใช่แต่อย่างที่บอกว่าเฮ้ยทำไมรถไฟต้องมาหยุดให้รถอะ อ่า

ใช่เป็นตลาดนัดเลยค่ะอันนี้คนที่ถ่ายคลิปเนี่ยคือคุณโมนะคะ อ่านี่นี่นี่ อ่านี่คันนี้อีก มันหลายคันเหลือเกิน
ยังไงเลื่อนไหมอะเลื่อนหน่อย เขามีผ้ากันเปื้อนอย่างนี้นี่พ่อคงพ่อค้าหรือเปล่าเนี่ย น่าจะใช่นะคะ
ว่าเป็นอย่างนั้น อะมาขยับแล้วให้รถไฟไปได้ อ่าคุณผู้ชมคลิปนี้เนี่ย
ถูกถ่ายโดยคุณโมค่ะนายพัฒน์ถามว่าพอมีคลิปอันนี้เผยแพร่ออกไป
ครับคือมีหลายคนก็มีคอมเมนต์แล้วก็ถามว่าแล้วเอาจริงจริงรถไฟอะ
เขาหยุดกระทันหันแบบนี้ได้เหรอ เอออะน้องโมเขามีคำตอบ อ่า
น้องโมเขาบอกว่าก็พอดีว่ารถไฟขบวนนี้จริง
คือกำลังจะเข้าจอดเทียบสถานีตรงนี้นี่แหละ
ก็เลยมีการชะลอมาแล้วตั้งแต่ต้นทาง

ลองฟังเสียงคนถ่ายคลิปดูนะคะ
คือตอนแรกคนขับเขาก็ขับชะลอมาแล้ว
ครับ เพราะว่าจะจะหยุดตรงที่หยุดรถตรงนั้น
แล้วแล้วเขาก็เหมือนเห็นว่ามีรถจอดเกยเข้ามาเขาก็
เขาก็ตะโกนมาถามช่างที่อยู่ฝั่งซ้ายครับ
ฝั่งที่รถจอด ถามว่าพ้นไหม อือหือ
ช่างเขาก็บอกว่าไม่พ้นก็เลยต้องหยุดรอครับ
ผมถามช่างช่างเครื่องไปครับ
ช่างเขาบอกว่าจริงถ้าถ้าชนไปก็ไม่ผิดครับ
เพราะว่ามันเป็นอยู่ในเขตของเอ่อขอบเขตของทางรถไฟเขา
แต่ถ้าจอดอย่างนี้ก็จริงๆสามารถปรับเขาได้
ปรับปรับคนที่จอดรถขวางครับ

คือถ้าเบรกทันก็ถือว่าได้แค่เสียเวลาครับ

ก็มันก็จะสูญเสียครับ
พอมีคนมาใช้บริการจำนวนมาก
ก็เกิดการจอดรถ
จอดรถแล้วทีนี้ว่าก็คิดว่าพ้น

แต่ว่าหางทางท้ายท้ายขบวน

ก็เลยชะลอรถหยุดรถ
ให้เจ้าของรถ รู้ตัวแล้วก็มาขยับรถ
นี่คือนายสถานีเขาก็ยังบอกนะอยากจะวอนให้เจ้าของตลาดหรือคนที่มาบริหารจัดการสถานที่ตรงนี้ไปแจ้งลูกค้าหน่อยได้ไหม
คือเวลามันมีตลาดเนี่ยก็จะมาจอดรถกันแบบนี้
บอกลูกค้าให้หน่อยว่าอย่าจอดแบบนี้หรือแม้แต่พ่อค้าแม่ค้าเองมันอันตราย
ไปจอดในที่ปลอดภัยแล้วก็ไปจอดไกลไกลทางรถไฟกันหน่อยค่ะ ครับ
คือคุณอย่าไปเอาความสะดวกสบายของคุณจนมากเกินไปใช่ไหมฮะ
ล้อเล่นกับรถไฟนี่ไม่ได้นะฮะใช่